สวัสดีครับข้าวใส่ไข่
เอาเร็ว โซโอะกล้องไหนโซดกล้องไม่สวิตช์อะ
ให้เยอะ แล้วก็มาเร่งเขาว่ากล้องยังไม่สวิตช์มาเลย

แต่กี้กล้องยังไม่ตัดไงกล้องยังไม่ตัด อ๋อเขาต้อง
ยินดีกับบอลไทยด้วยเมื่อวาน สามศูนย์ พูลสวัสดิ์แจมแจม
สวย เฮ้ยเขาบอกว่า

แต่ทำไมแบบว่าเวลาให้หวยนี่เธอให้ผิดตลอดนะแองจี้
คุณแม่ถ้าให้ถูกเดี๋ยวก็โดนจับจ้องสิคะ

วันนี้หล่อนมาพร้อม สิบแปด มงกุฎนะ เคียร่า เดียว น่ารักน่ารัก

บอลไทยมันก็สนุกมาก เนาะ สนุกสนุก

นะฮะแล้วปรากฏการเรตติ้งของข่าวใส่ไข่ด้วย ดีไปด้วย

อ๋ออันนี้สองคนเราเปิดทิ้งไว้

ซึ่งแม่น้ำก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจริง
ที่พี่หนุ่มติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่น
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเช้าวันนี้
น้ำในแม่น้ำมูลอยู่ที่ สิบจุดหกเจ็ด เมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้สิบสองเซนติเมตรค่ะ
นำพนักงานเร่งติดตั้งกระสอบทรายเครื่องสูบน้ำ
กั้นพื้นที่ตนเองเพื่อป้องกันน้ำที่เอ่อท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
เข้าในห้างสรรพสินค้านะคะโดยยังไม่ปิดให้บริการ
โรงเรียนในพื้นที่ได้มีการสั่งปิดโรงเรียน
ด้วยเหตุฉุกเฉินจนถึงวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนเลย
ส่วนการอพยพเจ้าหน้าที่ทหารอาสาสมัครมูลที่เอกชนก็
ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่จังหวัดอุบลรัชธานีก็ได้
เขื่อนสิรินทรและเขื่อนปากมูล
ทุกบานเพื่อระบายน้ำจากแม่น้ำมูล
ให้ไหลลงสู่น้ำโขงได้คล่องขึ้น
แล้วก็เสริมเครื่องผลักดันน้ำอีกสามสิบตัว

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำปกติจะมีสองเส้น

แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้นี่ขาดทั้งสองเส้นหรือยังนะคะ

ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอุทธกภัยครั้งนี้อยู่ที่หนึ่งรายค่ะ
ส่วนรายอื่นนั้นยังรอผลการพิสูจน์
และการสรุปสำนวนการเสียชีวิตจากพนักงานสอบสวนต่อไป
น้ำท่วมที่ปราจีนตอนนี้ต้องบอกว่าขี้คายแล้วนะคะ
หลังจากที่น้ำป่าเขาใหญ่เริ่มลดลงในแล้วในบางพื้นที่
ส่วนกรณีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอประจันตคาม
ทำให้บ้านเรือนประชาชนนั้นได้รับผลกระทบ
เนื่องจากมีมวลน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและไร่นา
ที่นาจำนวนหลายที่เลย
ล่าสุดค่ะจากการตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง
ก็พบว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายในบางพื้นที่
เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่อยู่ด้านบนได้ไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่าง อืม
ประกอบกับในช่วงค่ำที่ผ่านมา
พบว่ายังมีปริมาณฝนตกนะคะในพื้นที่รอบเขาใหญ่
แล้วก็พื้นที่อำเภอประจันตคาม
ทางราชการเองก็แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่นั้น
คอยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ส่วนทางฝั่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะอำเภอประจันตคาม
ที่รับน้ำมาจากน้ำตกตระค้อ
ปริมาณน้ำก็จะไหลมารวมที่ฝ่ายส่งน้ำจันตคาม
ซึ่งทางฝ่ายก็ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำออกทั้งสองประตู

ซึ่งทำให้มวลน้ำไหลลงแม่น้ำประจันตคามอย่างรวดเร็ว

รวมทั้งถนนในหมู่บ้านนาแขมอำเภอประจันตคามก็
แต่โชคดีค่ะที่ไม่สร้างความเสียหายเหมือนปีที่ผ่านมานะคะ
แต่ชาวบ้านที่ทำงานในโรงงานต่างก็
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกลุยฝาน้ำกันไปช่วงนี้
เรากลับไปที่บุรีรำกันสักนิดนึง

เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอย่างรุ่งรวดเร็วมาก
รำว่าแรงแรงสุด
วันนี้ชาวนาบุรีรำเขาก็ร้องทุกข์กันมานิดหน่อยนะแองจี้นะ
เคาะซ้ำกรรมซัดนาข้าวเนี่ยมันเพิ่งฟื้นตัว
ปรากฏว่าเราต้องยอมรับที่ สองสาม เดือนที่ผ่านมานาข้าวมันแรง
แรงจริงไปที่ไหนก็แรงหมดนะครับ

ถูกน้ำหลากเข้าท่วมตอนนี้นะห้าพันไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

มวลน้ำมาจากจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
หลากเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของเกษตรกรสี่ตำบล
ก่อนในสองอำเภอคือพุทธไทยสงฆ์แล้วก็อำเภอนาโพ

ณเบื้องต้นเนี่ยเนื้อที่ประมาณหนึ่งหมื่นไร่แล้ว เนาะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต้นข้าวที่จากแรงปุ๊บ
ต้นข้าวกำลังฟื้นตัวแองจี้พอเข้าใจไหม
คือต้นข้าวเนี่ยกำลังฟื้นตัวอยู่พอดีเลย
จากภาวะภัยแรงที่เราเกิดขึ้นมา สองสาม สองสาม เดือนที่ผ่านมา

ตอนนั้นเราพูดกันเห็นไหมฮะเด็กเอาโดราเอมอนไปขอฝน
มีการเอาเด็กไปขอฝนเด็กไปลำขอฝนกันต่างนานาเนี่ย
พ้นจากภัยแรงปุ๊บน้ำ
มันต้องลักษณะการเดินทางของน้ำ

อันนี้มันก็จะมาจากขอนแก่นเนี่ยแหละมันก็จะเดินทางสู่ที่ต่ำ

ต้นข้าวเนี่ยปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้แข็งแรงพอ

นะฮะแล้วที่สำคัญตอนนี้ที่เสียหายจริงเนี่ย

โอ้โหเพราะว่าทำไมถึงเสียหาย

ข้าวต้นข้าวที่เพิ่งฟื้นตัวต้องเป็นต้นกล้าอ่อนถูกต้องไหมฮะ

เบื้องต้นเนี่ยแช่น้ำมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เกษตรกรตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนหนักนะฮะ

เรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้เข้าไปสำรวจ
แล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือหน่อยนะครับ

หลายคนที่ประสบภัยแรงตอนนี้
น้ำอุปโภคบริโภค น้ำดื่มสะอาดไม่มี จริงๆ น้ำดื่ม สะอาด ครับอืม น้ำ ดื่ม
แล้วก็แปลกไหมว่าน้ำน้ำบางที่เนี่ยเนาะก็ยังแรงอยู่
นะในขนาดบางที่ บางที่ท่วมบางที่แล้งอย่างนี้
ถูกอย่างเช่นบ้านหัวสะพานตำบลบ้านยานอำเภอพุทธไทยสงฆ์เนี่ย
บอกว่าบอกว่าก่อนหน้านี้หลายตำบลในพื้นที่บ้านบางประสบภัยปัญหาแรง
ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคน้ำทำการเกษตรในต้นข้าว อืม
ต้นข้าวเนี่ยเหี่ยวเฉาเกือบทั้งหมดแห้งตายเลยฮะ
แต่พอฝนตกลงมาเท่านั้นแหละ
อิทธิพลพายุโพดุลเนี่ยก็ส่งผลดีกับนาข้าว

แต่ขนาดนี้กลับถูกมวลน้ำจากขอนแก่น มา
ท่วมได้รับความเสียหาย

อยากให้หลายคนส่งกำลังใจ
กับเกษตรกรชาวนาไทยกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ
วันนี้คือนี่ถ้าสมมุติเราเห็นจากภาพบางที่เป็นพื้นนานะฮะ ครับ

เขาเพิ่งฟื้นอะคิดถึงต้นต้นต้นต้นต้นกล้า ต้นกล้า

ปรากฏนี่คุณดูสภาพ

ถ้าพูดตรงก็คือท่วมมิดต้นนะครับ
ใช่มันไม่พอมันอยู่ไม่ได้
เราขอสรุปโดยรวม
จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะสูงที่สุดถูกต้องไหมครับ
ถ้าสมมุติเราดูเนี่ยมวลน้ำนะที่สะพานเสรีประชาธิปไตยจังหวัดอุบลราชธานี

คุณดูนะฮะมันเคยเกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมอย่างนี้

เราจำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กันพอได้ไหมฮะ

ตอนนั้นแต่ก็น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบเอ็ด เรายังไม่เกิดกันเราอาจจะยังไม่รู้นะครับ
ในขณะปีนี้มันสูงกว่าปี สองพัน

เราเคยเจออุทธกภัยหนักเนี่ยตอนปี สองพันห้า
เพราะฉะนั้นนี่คือภาพของมวลน้ำที่อุบลราชธานีขนาดนี้
คุณดูเอาเองแล้วกันว่าความน่ากลัวมันขนาดไหน

คือเกินขึ้นมาเยอะเลยอะ

โอ้โห สิบจุดแปด เลยเหรอ?
เป็นมวลน้ำเกือบหมดแล้วนะฮะในอีสานทั้งตอนต้นและตอนตอนต้นเนี่ยมันยังโชคดีที่มีแม่น้ำโขงตลอดสาย อ่า
ตอนนี้แม่น้ำโขงก็สูงสูงด้วยมันจะระบายน้ำ

ถ้าจะเกิดปัญหาตรงนั้นอันนั้นน่าติดตาม
ขออย่าให้ฝนตกซ้ำลงมาแล้วกัน
มันขอไม่ได้เพราะว่าสัญญาณมาแล้ว

เพราะฉะนั้น คำถามคือ การช่วยเหลือนะ

ทวิตเตอร์เขาบอกว่าทำไมน้ำท่วมครั้งนี้เงียบจังเลย

แป๊บเดียวคือมันท่วมแบบหมดเลยอะ

ใช่คือท่วมเยอะแบบในอาทิตย์เดียวเลยแล้วเยอะด้วย
และน่าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างมากนะฮะ
โดยเฉพาะบางคนพ่อแม่ยังอยู่ที่ต่างจังหวัด

บางคนยังอาศัยอยู่ตามสาราวัด

บางคนใช้ชีวิตอยู่บนถนนตอนนี้

บางคนยังอยู่หลังคาก็มีเพราะกลัวห่วงบ้านที่อยู่

ที่สำคัญมันขนของไม่ทันหรอก

ก็กรุงเทพเราก็ไม่เห็นมีฝนมาตั้งนานเลยมา
กรุงเทพเนี่ยเราประกาศผล
ประกาศว่าจะมีฝนตกหนักฝนตกหนักเนี่ย
เราเห็น ฝนหรือยัง ไปปล่อย เหมือนนิดเดียวแล้วกัน ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ไม่ไม่ไม่ ซึมซ้ำไม่ซึมซ้ำน้อยน้อย

อ้าวอีกหนึ่งข่าวเราติดตามกันมาตลอดนะฮะ
ปรากฏทำไปทำมาเขาไม่ได้พาดพิงถึงใครเลย
แล้วทางปราบปรามยาเสพติดก็บอกไม่มีการพาดพิง

แต่วันนี้อายการสั่งฟ้องปุ๊กกี้ปริศนาพร้อมพวกนะฮะ

พนักงานอายการฝ่ายคดียาเสพติดสิบเนี่ย
เป็นโจทยื่นฟ้องนายหงเจิ้นอี้นะฮะอายุเพิ่งยี่สิบแปดปีเองนะ
แล้วก็นายชนลวิทย์คีตะตระกูลหรือคุณไก่อายุห้าสิบปี
อดีตนักร้องสาวชื่อดังนะฮะนายกันตะทรหรือมิวแก้วกระจ่างอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนนี้ปะที่บอกหน้าตาดีใช่ไหมแองจี้จะมีอยู่คนหนึ่งที่หล่อเลยอะ
แล้วก็นางสาวทารินีขาวบัณฑิตอายุยี่สิบเจ็ดปี เป็นจำเริญที่หนึ่งถึงห้า โอ้หลายคน
ในความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและได้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะเหตุที่ไม่ได้มีการเพราะได้มีการสมโอ้โหอ่านยากมากนะครับ
เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดนะฮะเกี่ยวร่วมกัน
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเนี่ยเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมกันนะฮะมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองคือคีตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทที่สอง ครับ
มิถุนายนเนี่ยนะฮะต่อเนื่องกันเลยนะ
จำเลยทั้งห้าคนนะฮะกับพวกได้สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป

และร่วมกันกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
โดยมีการวางแผนแบ่งหน้าที่
การทำเป็นผู้จัดหาครอบครองเก็บรักษายาเสพติดให้โทษเนี่ย

ซี่ หาลูกค้าที่ต้องการยาเสพติด
แล้วก็เป็นเครือข่ายดำเนินการเอาไว้เป็นผู้ค้า
เป็นผู้ค้า ใช่ไหมฮะเป็นผู้ค้าเป็นผู้ค้าด้วยเนี่ยนะฮะแน่นอน อ่าผู้ค้า
สอบสวนขั้นแรกเนี่ยจำเลยที่หนึ่งและสองเนี่ยให้การรับสารภาพ
ส่วนจำเลยที่สามให้การปฏิเสธ
ที่สามคือ ในทีมเขาอีกคนนึงใช่ไหม ก็คงจะน่าจะเป็นคนหล่อ

ปรากฏว่าจำเลยที่สามเนี่ยให้การปฏิเสธข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
แต่ให้การสารภาพในข้อหาอื่น
มีจำเลยที่สี่ที่ห้าอีกให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ท้ายคำฟ้องเนี่ยพนักงานอายการโจทย์ระบุว่า
หากจำเลยทั้งห้าขอปล่อยตัวชั่วคราว

เพราะฉะนั้นหากจำเลยทั้งห้าขอปล่อยชั่วคราวเนี่ย

เนื่องจากมีคดีมีอัตราสูง
แล้วก็ยาเสพติดของการมีปริมาณที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็มาก

เกรงว่าจะเนื่องจากเขาเป็นคนต่างชาติด้วยไง

สารประทับรับฟ้องนะฮะและเบิกตัวจำเลยทั้งห้า
เรือนจำมาสอบปากคำในเช้าวันนี้

ว่า หนึ่ง เขายอมรับ

แต่ในขณะเดียวกันหนึ่งสองคงเป็นปุ๊กกี้

นะฮะปุ๊กกี้กับแฟนเขาเนี่ย

ถูก ใช่ไหมคนอื่นเขายังปฏิเสธเรื่องฟอกเงิน

ครับผมนะฮะก็ยาเสพติดก็ไม่ดีนะฮะ
ก็อย่างคำพังเพยที่พูดกันมาคำขวัญที่พูดมาแหละ

คนกินตายนะฮะคนขายนั่งพื้นนะครับผม เอ้ย
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวแองจี้ยังงงอยู่
พี่ส่งอะไรไปแองจี้ยังไม่ทันยังไม่ทัน

วันนี้พี่ผ้าเป็นการเป็นงาน

ออกการนะครับผมขอบคุณมาก
เอามาข่าวต่อมาคุณผู้ชมนะครับ

ตำรวจนะฮะแจ้งข้อหาครับ
พ่อปล่อยลูก นั่งบนหลังคาครับ
นะฮะอ่าหลังคารถครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกท่าจักรจังหวัดลำพูนฮะ นะฮะ
จากภาพจะเห็นรถที่สัญจรไปมาตามปกติครับ
แต่ปรากฏว่ามีเก๋งคันนี้แหละครับสีแดงฮะ
คุณผู้ชมดูบนหลังคาครับ
บนหลังคานะฮะอันนั้นไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ
อันนั้นคือภาพเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนหนึ่งคนนะฮะ
นั่งอยู่บนหลังคารถครับ
ไม่แล้วทำไมอยู่ดีพ่อกับแม่ถึงให้ขึ้นไปนั่งบนหลังคารถได้

และเมื่อภาพนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลครับ

ถึงผู้ปกครองที่ปล่อยให้บุตรหลานคนนี้ขึ้นไปนั่งบนหลังคารถ

แล้วดูจากภาพเนี่ยเป็นภาพแบบเหมือนแบบภาพเคลื่อนไหวอะ

แล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถรายอื่นด้วยนะฮะฮะ
แล้วก็ล่าสุดครับ สิบเอ็ด กันยาครับนะฮะ

พันตำรวจเอกจีรัติกุลอรุณจันทร์ภักดีครับ

ได้แก่ขับรถไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนและประมาท
และไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
แม่อยู่นอกรถคงไม่มีเข็มขัดไปรัดนะครับผม
โดยคนขับซึ่งเป็นตาของเด็กนะฮะ
คาดว่าเด็กคนนี้ได้เปิดซันรูฟ เอ
และเมื่อเปิดได้ก็ปีนขึ้นไป
แล้วก็ไปนั่งบนบนภาพเออเหมือนเหมือนภาพ
เด็กคงมันแบบว่าคงอยากจะสนุกอะไรอย่างนี้มั้ง
วๆพอชวนเอาขึ้นไปครึ่งตัว แต่น้องนี้ก็แบบว่าขึ้นไปนั่งเลย นะฮะแล้วก็ อืม ไม่ใช่ว่าเท้าเขาหย่อนลงมาได้ถูกไหมครับ เท้าก็หย่อนอยู่ในรถ สลูปกับทุก
มันก็จะปีนไม่ถึงถ้าน้องเขายังตัวเล็กหน่อย
แต่อันนี้รถอาจจะไม่ได้หลังคาแบบสูงมากขึ้นไปเฉยเลย
ว่าคุณตาเป็นคนขับเนี่ยการดูแลก็จะยากใช่ไหม
เพราะต้องขับต้องเหยียบคลัตช์ต้องเหยียบเบรก ห้อยมาข้างในรถถูกต้องไหม
ขาน่าจะอยู่ในรถแล้วเอาก้นขึ้นมานั่งข้างบน

แต่มันก็จะดูอันตราย อันตรายจังหวัดอะไรนี่
ลำพูน ลำพูน ลำพูน อากาศคงกำลังดีๆนะตอนนี้เนาะ
น้องคงอยาก ลมเย็นๆนะ อยากจะแบบว่าหรือแบบว่าเออเห็นแบบว่า
คุยกันตาหลานนะเปิดเพลงซอฟต์หน่อย ไม่น่าจะได้ยินนะ
คุยกับตาหลานน้องเอาหัวอยู่ข้างนอก ลูกเอ้ย
รู้ทางให้ตาหน่อยลูกข้างนอกเป็นไงบ้างโอ้โห
ดูฮะนั่งชิวเลยฮะแม่โลกโซเชียลถล่มอยู่ถล่มเละอยู่
อยากจะชมวิวจริงๆน้องน้อย ไม่ดีอันตรายมาก อย่าทำแบบนี้นะ
คนอื่นถึงแม้รถจะมีซันรูฟหรือจอดอยู่อะไรก็แล้วแต่
ไม่ควรด้วยประการทั้งปวงถ้าเกิดล่วงลงมา
คิดสภาพถ้าข้างหลังขับมาเร็วอะเกิดอะไร ขึ้น อะไร จะเกิดขึ้นถูก
ใช่ไหม ถูกไหมข้างหลังขับมาเร็วปุ๊บโอ้โห
เผื่อตอนติดไฟเขียวอยู่ไหมฮะ จึ๊ก กระชาก กระเด็นไง

มันกระเด็นได้แต่ก็ หรือเขาขึ้นมาเฉพาะตอนไฟแดงหรือ

เลี้ยวเข้าบ้านด้วย เออเลี้ยวซอยด้วย ขอเล่าหน่อยไหม ไม่ฉันขอเป็นคนโลกสวยเดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวเนี้ย อยาก ซอฟๆบ้าง ทำไม ขอเล่าเรื่องอะไร ได้ได้ส วย ขอเล่าแบบ เนี่ยคุณไม่ไม่ทันแล้วค่ะ
คะฉันอยากเป็นพิธีกร soft ๆเหมือนกรรชัยบ้างได้ไหม โอ้ไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันแล้วคุณแม่คือชีวิตคุณแม่ dark มาตลอด ใช้คำว่า dark เลยนะฮะ ไม่ทันแล้วคุณแม่

เปรียบเสมือนคนแบบได้เกินไปแล้วอะ

ไม่มีใครว่าคุณแม่เลวทุกวันนี้
ตอนนี้มึงแอบด่ากูแล้วน่ะ

ไม่มีใครด่าเลยแต่คือพิธีกรตอแหลเนี่ยใช่
พิธีกรแบบอะนั่นนี่นี่อัน
จี้มึงหลอกด่ากูเต็มเลย

เขายังจับให้คุณแม่เป็นคู่ชกกับแน็กชาลีได้แบบ

กี้มองตาพี่มดดำมันมันเล่าถึงคำหลาย ๆคำออกมาแล้วจากตา

ฉันอยากจะแบบเป็นพิธีกรซอฟต์อ่านข่าวซอฟต์เหมือนคนอื่นเขาบ้าง

สวัสดีค่ะวันนี้มาดูการรณรงค์เรื่องยาเสพติด
แล้วก็เกี่ยวกับการนี่นะคะไม่มีใครเชื่อ

พอคุณแม่อ่านข่าวเนี่ยคนด่าเลยมดดำตอแหลเนี่ย

รักแรกรักแรกพบจบแล้วจังแต่งงานยาว

คะคุณใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ

มา อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
มาวางตังกันเลยดีกว่า
ไม่เกินสองนาที คืนร่างเดิม
เนอะเออ เออนะ

พี่จะเล่าอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้นี้พี่อยากเล่าอะไร
ก็จะบอกว่าเรื่องจราจรนิดนึงแล้วกัน
อันนี้ขับมาเลยแยกห้าแยกลาดพร้าวฮะ

ใช่ไฟแดงมันจะแบบหลาย ๆ อย่างเลย

ผมขับมาจอดขับมามันไฟเหลือง
ปกติไฟเหลืองเนี่ยตามการใบขับขี่เราต้องชะลอรถ อ่า

เตรียมจอด แต่ส่วนแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ มอเตอร์ไซค์พอไฟเหลืองยิ่งเร่งฮะ แล้วมีรถสิบล้อวิ่งจากอีกเลน ซึ่งสิบล้อตรงนั้นไฟเขาเขายังไฟ มันจะออกเลย อ่า แล้วเป็นอะไร
เขียวอยู่ใช่ไหม เขาเรือไปเขานี่ไฟเหลืองอยู่ ปรากฏว่า จังหวะที่มอไซค์ขับออกไปสิบล้อขับมาอย่างนี้ฮะเขาก็ขับตามๆกันไป ทางดินแดง เขาถูก อ่า พี่เล่าอะไรเพื่อ ผมเห็นเหตุการณ์ผมเลยมาเล่า

ก็เลยมาเล่าฮะ ไฟเหลืองควรจะชะลอรถครับผมแค่นั้นเอง คือจะบอกว่า อันตรายนะคะ แค่นี้ ถึงสองนาที เล่าทำไมฉันตั้งใจฟัง เชิญข่าวต่อไปเลยฮะ
เมื่อวานเราจะเล่าอย่างนี้ค่ะคือเรามีการนำเสนอเรื่องของ
แล้วก็มีการประกาศรับซื้อขายกันผ่านโลกออนไลน์เลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะรองประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นางสุพัชชาสุทธิผลนะคะก็ระบุบอกว่า
การโพสต์ภาพเด็กทารกแล้วก็ประกาศรับซื้อขายเด็กทารกจากแม่ที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ย
ถือว่ามีความผิดค่ะตามพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ห้ามมีให้ผู้ใดโฆษณาทางสื่อมวลชนหรือว่าเผยแพร่ด้วยประการใด
เพื่อรับเด็กแล้วก็ยกเด็กให้แก่บุคคลอื่น
ซึ่งผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินสามหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

หากพบว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้นจริง
ถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย

ทางศูนย์ช่วยเหลือสังคมได้พยายามติดต่อ
หนึ่งในผู้อุปการะเด็กนะคะ

ถูกในจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ก็พบว่ามีดาบตำรวจนายนึงรับเด็กไป
แต่ว่ายังอยู่ระหว่างการหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะคะ
ว่าเขารับเด็กคนนี้ไปเพื่ออุปการะ
หรือ เอาไปทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า หรือเอาไปทำอะไร
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแฟนเพจ
แล้วก็กลุ่มอื่นที่มีพฤติการคล้ายแบบนี้

เข้าข่ายการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะใน
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจำคุกแปดถึงสิบห้าปีเลยค่ะ
ปรับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท
แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยอายุเกินสิบห้าปีถึงสิบแปดปี
ก็โทษจำคุก หกถึงสิบสอง ปีปรับ
ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ
ส่วนกรณีของพ่อแม่ที่มีบุตรโดยไม่พร้อมเนี่ยนะคะ

คือสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
โดยสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือโทรศัพท์ไปที่สายด่วน หนึ่ง
สำหรับบุคคลที่ต้องการรับอุปการะบุตรบุญธรรม
ไม่ต้องไปติดต่อตามเว็บไซต์แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
สามารถติดต่อขอรับเลี้ยงดูบุตรได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลย
ที่บ้านพักเด็กหรือว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ละจังหวัดนะคะ
โดยผู้ที่มีคุณสมบัติสามารถที่จะอุปการะบุตรได้ต้องมีอายุนะ
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ และก็อายุจะต้องห่างจากเด็ก สิบห้า ปีขึ้นไปด้วย

ล่าสุดอย่างที่บอกรถเมย์อ่านข่าวมา
หรือเราอ่านข่าวนี้กันมาสองสามวันแล้วเนี่ยนะครับ
คนก็งงคำว่าซื้อขายทารก

มันเป็นการแบบว่าจงขึ้นไปไหม
เด็กทารกเนี่ยขายกันแบบว่าในเฟซบุ๊กเนี่ยมันโจ่งขึ้นไปไหมมันเข้าข่าย
การค้ามนุษย์ไหม นะฮะ อืม
มันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นมา
เมื่อวานนี้นะฮะที่สพหัวหินเนี่ยพลตำรวจตีสุรศักดิ์สุขแสวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีริขันเนี่ย
ก็ได้แถลงข่าวภายหลังจากสอบปากคำ
ก็ได้มีโอกาสเจอแม่ของเด็กแล้วนะครับ ปากคำแม่ของเด็กชาวหัวหินเนี่ย
แล้วก็เป็นบุคคลเดียวกันที่ประกาศหาคนอุปการะดูเด็ก
ในเพจดังกล่าวพลตำรวจตีสุรศักดิ์เนี่ย
กล่าวยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายเด็กทารกผ่านเฟซบุ๊กแต่อย่างใดนะฮะ
นี่คือแม่เขาไม่เคยมีเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดกันหมด
ทางแม่เด็กเนี่ยต้องใช้ความทางแม่เด็กเนี่ยเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำไป
ณตอนนี้หนึ่งแม่ของเด็กฐานะยากจนวงเล็บมาก

ความต้องการของเขาคือต้องการอะไรคุณรู้ไหมฮะ

จึงได้ให้ญาติเนี่ยติดต่อไปยังเพจต่าง

แสดงว่าเขามีความรู้พอสมควรว่าเขาจะทำยังไงดีนะ
ระหว่างการติดต่อก็ส่งข้อมูลไปให้เพจ
ก็มีผู้แสดงความประสงค์ที่จะรับเลี้ยงเด็กเนี่ย
แต่ในระหว่างนั้นเองเนี่ยผู้เสียหายผู้เสียหายก็คือแม่ของเด็ก

ธรรมนองว่าจะมีการซื้อขายเด็ก

จนในที่สุดเกิดความเสียหาย

ก็เอาตรงเขาบอกตำรวจตอนนี้ต้องจะช่วยเหลือแม่ของเด็กแล้วล่ะ

ถ้าหากมีการนำข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวผู้เสียหาย

รวมทั้งตรวจสอบด้วยว่าเพจดังกล่าวเนี่ย
มีการกระทำความผิดพรบคุ้มครองเด็กหรือไม่
หากผิดเพจที่นำเสนอนั้นโดนนะฮะ

ที่นำเสนอน่ะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ

เอาอย่างนี้เขาก็เลยไปสัมภาษณ์น้าชาย

บอกว่าเล่าว่าหลานสาวตนเนี่ยนะ

ถูกข่มขืนจนท้อง

คลอดเด็กออกมาสี่เดือนไม่มีปัญญาเลี้ยงดู

แล้วก็แนะนำให้ติดต่อไปที่เพจที่หาคนรับเลี้ยงเด็ก

กระทั่งต่อมามีผู้ใหญ่ใจบุญเนี่ย
ติดต่อมาขอรับเด็กไปอุปการะเลี้ยงดู
ซึ่งตนและแม่เด็กก็ตรวจสอบแล้วเป็นใคร
มีฐานะพอจะเลี้ยงดูเด็กได้ดีไหม
ก่อนมอบเด็กให้ไปและยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายแต่อย่างใด
ทุกวันนี้แม่ก็ไม่เคยได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ก็คือเขาเลี้ยงไม่ไหวจริงอันนี้เขาก็เลยต้องให้คนอื่นไปช่วยเลี้ยง

แล้วถึงบอกว่า พลิกเลย จากข่าวที่เล่นตอนแรกกับอันนี้แผ่นนี้คนละเรื่องเลย

โอ้โห น่าเห็นใจฮะ อันนี้น่าเห็นใจครับเพราะถูกข่มขืน แล้วลูกก็ยัง นั่นแหละ
แต่บางข่าวก็บอกว่าอย่างเมื่อวานที่ข่าวนำเสนอแองจี้ว่ายังไม่คลอดถูกต้องป่ะ
มีบางคนที่ยังไม่คลอดก็มีแล้วแจ้งไปก่อนมีความประสงค์ว่าอยากจะมอบเด็ก

เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปัจจุบันนี้เราเจอกันบ่อยคือหมายถึงว่าเวลาเสพข่าวในโซเชียลเนี่ยเราจะสรุปกันไวมากๆแล้วก็ถล่มถล่มกันละ ปับปับปับปับปับละ ถูก
โดยที่ยังบางทีโอ้โหอย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่ามีซับซ่อนเงื่อนสุดท้ายเฉลยมาเนี่ยกลับคนละม้วนเลยนะฮะ ฉะนั้นการเสพข่าวสมัยนี้ต้องต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึง อืม กลาย เป็นแบบว่าแล้ว คุณงงไหมล่ะเมื่อ วานนี้ไปด่าเขากันแต่มันก็มีแบบเห็นไหมอายุครรภ์หกเดือนยังไม่ได้ฝากท้องค่ะ เพศหญิงกำหนดคลอดห้า อืมอันนี้ยังเออ
เดือนธันวาคมปีนี้พิกัดจังหวัดมันไม่ใช่มีเคสเดียวไงแต่อันนี้เรากลับไปที่หัวหินไง

ถ้าสมมุติคุณดูข้าวตัวเองยังไม่มีจะกินเลย

อืมอ้าวใครต้องการความช่วยเหลือก็โทรศัพท์ไปนะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะ
สายด่วนหมายเลขนี้เผื่อจะช่วยคุณได้นะคะ

แองจี้เดี๋ยวข่าวต่อไปหล่อนจะต้องช่วยฉัน
เป็นชุดประจำชาตินางงามเป็นชุดผีตาโขนเนอะ
ฉันเห็นคนแชร์กันในไอจีเต็มเลยนะเธอนะ

ชมเหรอฮะ แชร์ชื่นชมเหรอฮะโอ้ เป็นยังไงกระแส
นี่คือว่ามีการแบบเรียกว่าเหมือนงานแบบมิลเลอร์

เดี๋ยวมาฟัง แป๊บเดียวฮะ

มีแคนดิเดตกันจนสุดท้ายผลการตัดสินว่าชุดนี้ได้

น้องฟ้าใสเนี่ยเขาจะได้ใส่ขึ้นประกวด ก็คือเลือกชุดนี้ ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย นี่ไง Seven

ฉันว่าสวยนะ แล้วก็แบบ detail เนื้อผ้าแบบว่า

ผ้าไหมนะสวยเลยนะ ก็ดีอะ

อะก็อย่างที่บอกว่าเขาจะคิดถึงแบบว่าชุดไทย

แฟนตาซีกันแล้วคุณเห็นไหมแต่ละประเทศเนี่ยจะ

ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กใช่ไหมที่ตอนแรกโดนด่าเละเลย แล้วปรากฏ
ไปถึงปั๊บ แชมป์ซะงั้น อันนี้เราเปิดโลกเลย สื่อความเป็นไทย
ค่ะคนมาคนต่างชาติมาถึงประเทศไทยก็ต้องเห็นรถ ตุ๊กๆอะแล้วหลังจาก
หลังจากปีนั้นมาชุดนางงามเปลี่ยนเทรนด์เลยนะ
ไม่แต่ฉันจะบอกว่าคนที่แรงสุดเรื่องชุดคืออะไรรู้ไหมมิสแกรนเนอะ

กระเทยทั้งประเทศไทยเย็บชุดแข่งกันใหญ่นะเธอ

ช่างแต่งหน้าทำผมฉันบางคนนู้นไม่ทำนะเธอ
นู้นเย็บชุดกลัวนางงามไม่ได้น่ะดูสิ

ลองดิอะจังหวัดตัวเองอะตั้งนิดนึง อะไรนะฮะ สไตล์มิสแกน จังหวัดอะไร ลำปาง
น้องแองจี้เซ็กซี่สตาร์มิสแกรนด์เลย
แล้วคือแบบดูถ่ายทอดอยู่
จังหวัดไหนที่ลงท้ายด้วยเสียงสูงได้เนี่ยจะได้เปรียบ
จังหวะที่แบบเสียงพยัญชนะลงต่ำเนี่ย

ได้ มีอะไรต่ำบ้างอะ ได้อยู่ ประจวบคีรีขันธ์นะ

มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์

คือมิสแกรนด์ของคุณนวัดเขาถูกต้องไหม ใช่ใช่

เพราะฉะนั้นน้องฟ้าใสปวีนสุดา

สวยดีหนูว่ามันมีความเป็นไทยผสมความโมเดิร์นสมัยใหม่

เป็นการออกแบบโดยนายอลงกรกองอินนะ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คขนุนเปิร์สการ์ดว่าไง
ร้องนำด้วยนะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า

มีคนชื่นชมในความงามของหน้ากากผีตาโขน
ที่นำไปประยุกต์นะครับกับชุดให้กับคุณฟ้าใส
เราดีใจนะแต่ดูไปดูมาเอ๊ะ นี่มันลายหน้ากากของทางร้านนี่
เราไม่เคยได้ขายงานชิ้นนี้ให้กับลูกค้าเลยคืออะไรอะ
เพราะงานชิ้นนี้เป็นงานออกแบบชิ้นพิเศษ
และชิ้นเดียวที่เราจะเก็บไว้ไม่ได้จำหน่าย
แต่ถูกคัดเลือกให้เป็นชุดประจำชาติ
โดยที่ไม่ขออนุญาตเราก่อนอันนี้ไงนี่คือหน้ากากอันนี้
หมายถึงตัวลายลวดลายที่เขียนลงไป
ถูกไหมก็คือใช้ไลน์ของที่นี่ ถูก
แล้วไม่ได้จำหน่ายแต่ถูกคัดเลือกเป็นชุดประจำชาติไทย
โดยที่ไม่ขออนุญาตเราก่อนเลยเราเจ้าของงานนะ

เห็นไหมพวกเราขนาดพวกเราอยู่กับวงการพวกนี้
เรายังรู้สึกว่าสวย แต่ประเด็นคือว่าผิดประเด็นเลย
มีคนออกมาแย้งไงว่าเขาออกแบบมานานแล้ว ขโมยไอเดีย
ซึ่งเขาไม่เคยจัดการขายให้ใครเลยเขาเป็นเจ้าของงาน

ก๊อปงานแล้วบอกว่าตัวเองออกแบบ

ไม่คิดว่าฝีมือระดับประเทศจะไปสู่โลก
จะทำแบบนี้กับกลุ่มผู้ผลิตชุมชนเล็กแบบนี้
ล่าสุดในเวลาต่อมาสาวเจ้าของโพสต์เนี่ย
ได้มีการอัปเดตว่าได้รับการติดต่อจากนายอลงกรผู้ที่ออกแบบชุดประจำชาติแล้ว

แล้วขออนุญาตร่วมออกแบบชุดเซตนี้

ซึ่งซึ่งต้นเอ่อต้นเจ้าของผลงานเขายอมใช่ไหมฮะเขายอม
คือทุกคนก็คือแค่แบบว่าเขาออกแบบของเขามานานแล้ว
ซึ่งไอเดียดีมากนะ สวย

ส่วนคุณคุณอลงกรก็มาทำ
นี่ไงทางเราได้รับคำขอโทษจากคุณอรองกร
ผู้นำผลงานของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ยังเน้นเห็นไหมฮะว่าคุณอลงกรเอาผลงานของเขาไป

เนื่องจากเรายังไม่ได้รับการติดต่อยืนยันกลับ
ว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงต่อ
จะมีการรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับร้านเรายังไง
กดไลค์หัวใจ ยี่สิบสอง คนนะฮะ ฮะ

คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์สินค้า
เรื่องของแบรนด์เรื่องของความคิดอะ

ไม่ได้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบให้อิทธิพล
หรืออะไรแล้วแต่คือมันเอามาชัดเจนเกินไป

หมายถึงว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างนี้

เพราะว่าเฮ้ยเอาของเราแล้วเอาไปอย่างนั้นเลยชัด

แบบไปวาดให้เหมือน บางส่วน อะไรเงี้ย ก็ยังพอคิดว่านั่นได้แต่ว่าสุดท้ายคืออันนี้คืออะจบด้วยที่ว่าให้ชื่อร่วมกันแล้วทางต้นขั้วเขาดึงบางส่วน
เคก็จบนะผมว่า ก็ได้ชื่อไปนี่ไง อันนี้อาจจะต้องไปเคลียร์กันอีก เนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิแล้วในกรณี
ไอดอลหลายต่อหลายคนพยายามทำชุดให้เหมือน
กับดาราที่ไปเมืองคานนี่ก็คือการละเมิด

ออกมากรณีนี้ด้วย อยู่ที่การใช้งาน

มันก็มีผลต่อร้านตัวเองด้วยถูกต้องไหม ถูกต้อง
แล้วต้องยอมรับชุดนี้ออกมาปุ๊บ

นี่ดูชุดนี้ออกมาเนี่ยมันคือคอนเทม

ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยสวย

คือผมว่ารูปทรงเขาแบบมันมันมีความมันมีความละเอียดละออแล้วก็ เรียกว่ามีความเวอร์วังด้วย
คือดูแล้วเตะตา ดูแล้วสวยแล้วพอรายละเอียดปุ๊บเป็นไทย
แล้วพอบอกว่าผีตาโขนปุ๊บเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของจังหวัดเลย
ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยยิ่งเข้าไปใหญ่มันยิ่งมีที่มาที่ไป
ซึ่งคนชอบ story แบบนี้ เวลาคุยแล้วมันคุย story ยาวๆได้เนี่ยแล้วมันมันได้ อืม
แล้วมันมีความคือคือหลังๆ ถ้าดูหนังพวกฮอลลีวูดต่างๆ ก็เป็นอย่างเงี้ย
พวกหนังสงครามหนังอวกาศเนี่ยชุดจะเวอร์วังหมด
ซึ่งมีความที่มาคล้ายแบบนี้เหมือนกัน

อะมาข่าวต่อมาคุณผู้ชมครับผม
มาครับสายนะฮะโอตะโอตะคุนะฮะ

โอตาคุคือโอตะคือคนที่คลั่งไคล้อะไรมาก อ๋

ที่ตัดต่อเอาหน้าของเธอไปใส่ใน โป๊ะอะ อ่านะฮะก็ความคืบหน้าคือ
พลตำรวจเอกศิริวัตรดีพอครับรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ที่โพสต์ข้อความทวงถามถึงความคืบหน้าคดีครับ หลังเข้าแจ้งความ
ผู้หมิ่นประมาทและตัดต่อภาพซึ่งทำให้เกิดความเสียหาย
มีการสืบสวนจนพบผู้กระทำความผิดหนึ่งรายครับ อาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
โดยได้นำตัวมาแจ้งข้อกล่าวหามาตรา สิบหก นะฮะตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นะครับผม
และบกจุดปอทจุดนะฮะไม่ได้เพิกเฉยครับ
แต่ปัจจุบันอยู่ในเรื่องของเอ่ออยู่ในการขยายผลต่อไป
นี่เขาบอกว่าเนี่ยจะปีหน้าคอยดูนะ ทำไม
ธุรกิจใหม่ที่จะกลับมาเฟื่องฟูคืออะไรรู้ไหม

คอยดูปีหน้ามันเป็นเทรนด์ของแบบว่า

เราจะเห็นแบบว่าตอนนี้เขาบอกนักลงทุนส่วนใหญ่

ที่วาราตรี อะไรอย่างเงี้ยเขา

ก็มีช่วงนั้นเขาก็ประกวดกันเต็มที่นะ

คุณรู้ไหมว่าแบบไปพม่าฉันแบบทุกคนแบบ

เราเยอะสไปร์ป่ะคะคุณแม่ โอ้ย

เกิดทันเหรอ เกิดไม่ทัน
ไม่บอกว่ากูไปอยู่สุนทราภรณ์เลยล่ะแองจี้
คราวนี้ค่ะไปที่เมืองจีนกันบ้างหลังจากนี้ต่อไป
เรียกว่าเราจะเข้าสถานีรถไฟฟ้าของเขาได้ภายในครึ่งวินาทีเท่านั้น

ใช่ คือแบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ คืออะไรอะ
เรียกว่าล้ำหน้าไปกันใหญ่เลยนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินที่กว่างโจ
ก็เริ่มใช้เทคโนโลยีสแกนจดจำใบหน้าค่ะ
ซึ่งสามารถเข้าสถานีได้เพียงแค่ครึ่งวินาที
แล้วก็จะช่วยให้การเข้าสู่สถานีเนี่ย

ของการไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดินของกวางโจว
นะคะ ก็สามารถใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในการปลดล็อกประตูไฟฟ้าเพื่อเข้าสู่สถานีภายในเวลาครึ่งวินาทีเท่านั้น ค่าโดยสารก็จะถูกหักลบด้วยวิธีชำระเงินที่ผู้โดยสารเนี่ยเคยลงทะเบียน แล้วก็ เออ เออ อ่า
ยืนยันข้อมูล ผ่านหมายเลขโทรศัพท์มือถือเอาไว้ก่อนหน้านี้ จีนเขาเจ้าพ่ออยู่แล้ว
ทำให้ไม่ต้องพกบัตรโดยสารหรือว่าหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา
สแกนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งโครงข่ายรถไฟใต้ดินของนคร ไวปุ๊บเลย
กว่างโจมีความยาว สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร แล้วก็ปริมาณผู้โดยสารเฉลี่ยเนี่ยนะคะ
เกือบ เก้า ล้านคนต่อวันเยอะมาก ซึ่งเทคโนโลยีนี้ในการจดจำใบหน้า คนแน่นมากฮะ
ก็จะสามารถที่จะช่วยให้แบบว่าทุกอย่างมันเร็วขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินของนครจี้หนาน
เมืองเอกของมณฑลซานตงรวมถึงสนามบินด้วยนะคะหลายๆแห่งในเซี่ยงไฮ้
กว่างโจแล้วก็ฉางซาก็ช่วยให้การตรวจเช็คความปลอดภัยมันรวดเร็วยิ่งขึ้น
ก็น่าจะไวนะ น่าจะแบบ ทันสมัย แต่ เป็นเราไปแล้วเราไม่มีอะทำยังไง
เราก็ต้องซื้อเงินเขาจะแบบเพราะว่าเราไม่มีเราจ่ายเงินไม่ได้ซื้อบัตรอยู่ดีซื้อบัตรอยู่ดี
เพราะว่าอย่างครั้งก่อนรถเมย์เคยไปเมืองจีนอย่างนี้แล้วอยากช้อปปิ้งในห้างมาก
ใช้บัตรบัตรเงินสดก็ไม่รับเงินสดก็ไม่เอาแล้วจ่ายเงินยังไง

นิ่ง เลยแลก เงินสดผมก็ไปมากวางโจวแลก เงินสดไปก็ถือแบบ ตอนรถเมล์ไปอะ อ่า
เหมือนไม่มีคุณค่าเลยขึ้นแท็กซี่จ่ายเงินสดยังมองหน้า
มันใช้เครื่องตื๊ดหมดแล้ว ยังใช้เงินสดอยู่เห็นไหม
กงยังเงินสดอยู่ ใช้เงินสดแต่แปลกคุณไม่ต้องห่วงว่าอีกหน่อย
ถามว่ามันไกลตัวเราไหมเรื่องที่รถเมย์อ่าน
ไม่ไกลฮะอีกหน่อยมันจะมาถึงเวียงจันท
อีกหน่อยมันจะไปถึงสามเหลี่ยมทองคำอีกสองสามปีเนี่ย
เขาวางระบบเครือข่ายให้หมดแล้วมันจะผ่านมาถึงนี่
เวียงจันทร์คุณแค่ข้ามขด่านน้องคายไปปุ๊บ
ไทยหน้าเปลี่ยนกันทุกอาทิตย์ สแกนลำบากเครื่องสแกนลวนเลย อีบ้า เนี่ย แต่หนูว่าเครื่องสแกนจับต้อง ได้ เรา แก่ไปแล้วหน้าเราเปลี่ยน วันนี้มาจมูกยังไม่โด่งเลย เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้พูดถึงชื่อไทยแต่แค่พูดรวมๆว่าเอ กุ้งพาดพิงพี่มานะคะ
เห็นอัพโซเชียลกันโอ้โหหน้าไปหน้าเปลี่ยนกัน เดี๋ยวจมูกมีส กอตเทปติดไม่ รถเมย์ว่าระบบสแกนน่ะมันเลือกมันเลือกจดจำในหลาย ๆ จุด ฉันตาฉันอะไรอย่างงี้มาก
ไม่ว่าถึงจะเปลี่ยนบางจุดแต่อาจจะใช้ได้ในบางจุด

ง่ายคุณไม่ต้องอะไรไอ้แค่ระบบอยากจะรู้มันเปลี่ยนไง

ก็ได้เหมือนกันเหมือนกันเห็นไหมเปลี่ยนเป็นไง
มาเรื่องนี้ไปกันที่เรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะ
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่เรียกว่าออกผลสลากินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะคะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนลุ้นกันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะลุ้นโชคกับเราได้อย่างถูกกฎหมายเลย
ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนยาวไปจนถึงปลายปีเลย
งวดสุดท้ายยังมีทองล้านเลยนะคะให้ลุ้นด้วย ล้านด้วย
ได้รับทองแสนกันมาแล้วหลายคนอืม
แล้วผู้โชคดีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคนล่าสุดเป็นใคร

และนี่ครับผู้โชคดีคนที่หนึ่งรับไปเลยครับทองคำมูลค่า ห้า
สวัสดีครับ พี่ธีระเจนสลุงจากจังหวัดนครปฐมครับ

คุณแมวครับ คุณสามารถเปลี่ยนทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทเป็นทองคำมูลค่า
หนึ่งแสนบาทดีใจด้วยนะครับ
ได้แสนนึงเลยจากคือคุณได้ห้าหมื่นปุ๊บกลายเป็นหนึ่งแสนบาท

ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างก็กดเลยดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้า
สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ
รุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดกดได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะหนึ่ง
ถึง ยี่สิบห้า ของเดือนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ยิ่งกดมากคุณยิ่งมีสิทธิ์มาก
เอาง่ายคุณไปลุ้นตัวเลขผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเสร็จปุ๊บ
เรารู้ว่าเราโดนรับประทานปุ๊บคุณมาลุ้นต่อที่นี่อีกรอบหนึ่ง
ไม่แน่นะฮะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้นะครับผม
ย้ำอีกครั้งนะฮะ กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน ห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด กดได้ทุกวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ขอบคุณ กดไปก่อนเลยได้นะ จริงๆนะลุ้นกันเลยทุกวันค่ะ โชคดีทุกคน

วันนี้ก็เล่าอีกไปถอดเสื้อกับเคนภูมิใช่ไหม

ซูมดูใครดูใครดูใคร

ไม่ใช่เขามีสองคนไงเขาดูว่าระหว่างพี่เวียหรือพี่เคนไง
วงหน้าฮะ ขวัญใจฉันณเดชน์ ขวัญ ครับ

บอกว่านี่ไงยาย่ามีคำตอบให้แล้ว
ช่วงนี้คนถามเยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน

เรื่องของเรื่องเห็นไหมเขาไปกันสองครอบครัวไปพม่าไป
คืออย่างที่ฉันบอกเสมออาชีพหลักของบ้านแม่แก้ว

คือเป็นเราเราก็จะให้ลูกเราทำงานเอาเงินทั้งวันเนอะ
แต่กฎของแม่แก้วคือสมมุติเจ็ดวันเนี่ยจะต้องให้ลูกสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยวันสองวัน

ไม่ใช่ตั้งแต่เด็กเลยอะ
แล้วก็แน่นอนคุณยาย่าเนี่ยก็ออกมาเปิดใจ
ที่มาที่ไปของคลิปดังกล่าวว่าเป็นเพราะพระเอกหนุ่มคนสนิทณเดชน์เนี่ย

ใช้ช่วงเวลาวันหยุดเดินทางไปพักผ่อน

ส่วนเรื่องที่แฟนหลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่

ให้คำตอบกับเราว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมเลยจริง

นะครับเพราะแค่พูดถึงเธอก็รู้สึกคำ

สบายใจคือ ยังโสดอยู่เอายัง จริงๆ เอ
แต่มันเพอร์เจอร์มันคือมันได้แบบว่าเหมือนหมา

ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ที่ต้องแบบมาปะกันถูกไหมคะ
แต่ถ้าเกิดคุณแม่คิดคนเดียวเขาเรียกว่าโน

วันหนึ่งหล่อนจะโดนมอเตอร์ไซค์รับจ้างข่มขืน

โอ้โหตีสามมันยังไม่ สายใบ
ตีสามตีสี่มันยังไม่นอนนะ

นอกจากแน็กชาลีจะมีกลัว
แน็กชาลีเนี่ยเมื่อก่อนเขาชอบไปบ้านคุณแม่มดดำ อะรู้รู้เอา
หลังจากเออผู้ชายไปบ้านคุณแม่มดดำบ่อย

อีแน็กกับหน้าโดนตบปากอีเด็กผีบ้านะ

ซึ่งช่วงที่ไปเนี่ยฝนตกหนักมากใช่พม่าฝนตกอยู่นะฮะ

ก็ถือว่าเป็นความศรัทธาอย่างหนึ่งของเรานะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเจอฝนหรือเจอพายุเราก็ต้องไปต่อ
ช่วงเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อถูกถามเรื่องเอ่อ
ก็คือเปิดตัวกันแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีคิวแต่งงานกันบ้างไหม

จริงตัวหนูแล้วก็ตัวพี่ณเดชน์เนี่ย

ทุกอย่างให้มันเป็นไปตามอย่างที่เป็นมากกว่า

คุณแม่ทั้งคู่ก็คือแม่แก้ว

เขาอาจจะพูดกันเองมั้งคะอันนี้หนูเองก็ไม่รู้
เขาไม่ได้คุยกับเราสองคนแล้วก็นางก็หัวเราะนะ

แล้วก็หนูรู้ว่าตัวหนูเองเนี่ยยังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกเยอะ

แถมตอนนี้ตัวหนูก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้แล้ว
ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแต่งงานหรืออะไร

เพราะฉะนั้นหนูยังไม่พร้อมแน่นอน
นี่ น่ารักฮะ คู่นี้น่ารักเนอะ
เหมาะกัน สุดยอดเลยอะ หน้าก็เหมือนเหมือนกันเนาะ

วันเกิดของนี่ครับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงครับ คุณเจนนี่ครับ

ตอนนี้เหรอ อเมริกานะนางอยู่อเมริกานะ
เจนนี่นะฮะหรือชื่อคืออันพาดณป้อมเพชรนะครับผม
แล้วก็มีมิกกี้นะฮะนนอันพาดณป้อมเพชร
สามีสุดที่รักคอยเคียงข้างไม่ห่างหายนะครับ
มีของขวัญสุดวิเศษที่เธอกำลังจะได้รับและได้อุ้มเร็วๆนี้ครับ
คือลูกที่เราจะออกมาทักทายโลกกว้างในอีกไม่กี่เดือนนะฮะ
ซึ่งเจนนี่ได้เขียนเรื่องราวดีๆในเอ่อของปีนี้ครับ

ฉันจึงมองโลกในมุมที่แตกต่างออกไป
คุณคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอ่อที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยได้รับในชีวิต
ฉันรักคุณมากที่สุด

เจนนี่นะครับได้ลงภาพพร้อมกับข้อความอวยพรเพื่อน
หลายคนอ่านแล้วต่างซาบซึ้งไปกับมิตรภาพของคู่นี้นะครับ

พอคิดได้ก็ร้องอ๋อขึ้นมาทันที
เหตุผลคือเพราะจริงๆแล้วเจี๊ยบมีทุกอย่างครบแล้วจริงๆ
ตอนนี้เพื่อนรักคนนี้มีรอยยิ้มแห่งความสุขที่แท้จริง
และทั้งกายและใจครบทุกด้านตามความพอใจ
และความเหมาะสมที่พึงจะมี และมีพลังบวกให้กับคนรอบข้างเสมอ
ทุกอย่างถูกจัดสรรมาอย่างลงตัว เลยไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรไป
นอกจากขอให้เจี๊ยบมีรอยยิ้มแห่งความสุขแบบนี้ตลอดไป
และของขวัญที่ดีที่สุดในปีนี้และเป็นของขวัญที่เจี๊ยบไม่เคยได้รับมาก่อน
นั่นก็คือการได้รับอาชีพแห่งความสุขที่สุดคือการเป็นคุณแม่นั่นเอง
นานารู้ว่าเจี๊ยบมีความสุขแค่ไหน ถึงกับพูดเมื่อวานว่า
ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเพราะพอใจกับทุกสิ่งแล้วจริงๆ
ไม่นานพี่บรูคจะได้เป็นพี่ชายแล้ว ทางเราก็จะได้เป็นแม่นานาอย่างสมใจ
แล้วครอบครัวของพวกเราก็จะใหญ่ขึ้นไปไหนเสียงดังมากขึ้น
รถก็คงต้องเปลี่ยนใหญ่ขึ้นแต่เราจะรักกันแบบนี้
ดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะเพื่อนรักกูรักมึงนะเจี๊ยบ
ครับผมลูกนะลูกนานาสองคนเด็กแฝดก็ติดเจนี่นะ

เด็กแฝดสองคนเด็กแฝดสองคนบลุ๊กลินนาง
เอ้ามาที่เรื่องของคุณเวียสุกลวัฒน์บ้าง
บอกว่าเมินข่าวเรื่องการโยงเป็นกิ๊กกับน้องชิงชิงลงรูปอวดกล้าม
ซึ่งขนาดพี่มดดำยังกรี๊ดการ์ดขนาดนี้คุณผู้ชม
เรียกว่าตอนนี้ไม่สนกระแสดราม่าอะไรทั้งนั้น

ถ้าวันสองวันนี้เห็นพี่มดดำไปเปลี่ยนหน้าจอฟิล์ม
มือถือก็ไม่ต้องแปลกใจครับซูมจนฟิล์มขาดเลยนะฮะ

ทำไมเห็นรูปพี่เวียเราต้องหิวข้าว

เราเห็นต้องหิว ไม่ใช่เห็นเราต้องหิวข้าว

มันดูที่ มันเตะมันไม่เตะมันไม่เตะ เตะเราด้วย ไม่เตะพี่ใช่ไหม
มันไม่เตะ อ๋อนี่เข้าถึง
มันดูเป็นผู้ชายผู้ชาย เอาเดี๋ยวนะ
นั้นเขาโพสต์จากใครนะตกลงเขาเข้าฟิตเนสกับคุณเคนภูมิภูมิ พี่เคน เรียกคุณเคนสิคุณเคน เคน ต้องไม่ใช่อี นี่ไงในห้อง
ฟิตเนส อันนี้ ก็ทำยอดมือเอ่อยอด ฟิล์มยอดฟิล์มมือถือพุ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าซูมกันยับทั้งประเทศเหมือนกันอะดู อะดู หน่อยคุณแม่ โอ้โ ห ซูม

ก็คนก็ไม่ได้สนใจนะคะ

จริงตอนนี้กรี๊ดกราดรูปนี้กันดีกว่า

ถ้าให้เลือกหนึ่งคนคุณจะเลือกใครคะ คู่

เขาอยู่รู้จักกับน้องเคน อีเวียมันอายุยังใกล้เคียงถ้างั้นเป็นรายการแม่

เด็กอายุต่างกับฉันขนาดนั้นอีก ไม่ เวีย เยอะ มันก็เป็นแต่เวีย บ้าเห็นบอกคุณ ต่างกัน เยอะหรอ
มันก็อายุมันไม่ได้ห่างกันเยอะไง

แสดงหนูต้องหนูไม่กล้าไปแถวนั้นกลัว อ๋อหนูอย่าไปเลยค่ะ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

บ้างนะ เอ้าช่วงหน้าค่ะตกลงเมื่อวานเรื่องของพี่แท็กพระรันยู ก็ใช่ไง
เห็นไหมแองจี้กูพูดถูกไหมล่ะ สรุปคือไม่ได้เลิกกันอาจจะแค่
คุณแม่ที่เขาถูกจริงเขาโพสต์ว่าแค่แบบว่าอะไรนะ
คืนดีกันแล้วใช้คำว่าคืนดีกันแล้ว เสียไปเสียมาไงเธอ

แท็กพระรันยูเมื่อวานอู้นักข่าวตามกันสุดฤทธิ์

ออกออกออกออกงานกับลูก

นักข่าวโพสต์ประกาศเลิกกับเมียสาวคุณเบล

ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ยกครอบครัวไปออกงานอีเวนต์ด้วยนะ

ไม่นั่งคู่กัน ไม่มีภาพร่วมเฟรมกันอีกด้วย นี่ไง

ก่อนเสร็จงานด้วยนะ ในระหว่างอยู่ในงานเนี่ย ครับ

ตอนนี้เราอยู่ในฐานะพ่อและแม่ของเด็ก

สักพักผู้หญิงกลับมาโพสต์ต่อ

งงไหมล่ะ นี่ฮะข้อความที่แท็กเขาโพสต์นะฮะ

ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้ว
คือเขายังไม่เลิกกัน

ของเออเขาก็อยู่บ้าน เลี้ยงลูกกัน ยังอยู่บ้านแฟน

คือเรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลาคุยกัน

เขาจะออกมาพูดเอง

ซึ่งแท็กเองก็ลงไอจีว่าไงรู้ไหมฮะ

แล้วก็เมื่อคืนนี้เขาโพสต์อีกว่ามีเรื่องแบบนี้

ไม่เราจะไม่รับสิเราอ่านข่าวเฉย

ตกใจกับคำพูดพี่แท็กหรอก
ทำไมอะเขาด่าอยู่แล้วใช่ไหม

ว่าดีอยู่แล้ว เออเป็นคนดี

เมื่อคืนคุณแม่คุณแม่ไม่มีเวลาอ่านข้อความนี้แน่นอน

เป็นนี่ไงอยู่ดีอยากเล่นอยากเล่นดนตรีไทย
อยากเล่นอังกะลุง กรุงกรุงอังกะลุงเหรอ
กรุงกรุงกรุงอะ กรุงกรุงกรุงกรุง อีบ้า เล่นแถวไหนเล่นแถวไหน